บวยโหลดแล้วคุณล่ะครับโหลดหรือยัง
โหลดแล้ว โหลดแล้ว โหลดเลย โหลดเลย
ความสนุกสนานรอคุณอยู่โหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีก รายการต่อไปนี้เป็นรายกา

ขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นเป็นเมืองที่เจริญมากครับคุณผู้ชม แต่เขาก็มีมุมบางมุมที่สงบเงียบดูนะครับ ร่มรื่น มีแสงไฟสวยงาม ตลอดหนึ่งชั่วโมงวันนี้ครับในการตามติดชีวิตลูกทุ่งคุณผู้ชมจะได้รับความบันเทิงแน่นอน ไม่ใช่เป็นแบบนี้ครับ เพราะว่าเรามาตามติดศิลปินที่มาออกงานกาชาดที่จังหวัดขอนแก่น ใครที่ชื่นชอบผ้าไหมได้เห็นแน่นอนครับวันนี้ครับ และเรามาตามติดศิลปินที่ได้ฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อ
ลองนึกดูนะครับ ถ้าเป็นเราเราจะเจ็บปวดแค่ไหนครับ เรามีแฟนมีลูกกับแฟนและแฟนก็ทิ้งเราไป ให้เราอยู่ความยากจนลำบากยากแค้น แฟนไปอยู่สบาย นั่นคือเพลงแรก เพลงที่สองปุ๊บกลับมาเพลงแฟนมาเอาลูกไปอีก มาพรากลูกที่เรารักมากไปอีก เรากำลังเสียใจเศร้าช้ำรักแล้ว แฟนยังเอาลูกไปอีก แล้วก็บอกเหตุผลว่าแบบเราเข้ากันไม่ได้ แต่สุดท้ายครับเรื่องราว
มันสนุกตรงนี้ครับ คือตรงที่ว่าแฟนไปไม่รอดกับแฟนใหม่ แล้วกลับมาอยู่ที่เดิม มันจะเจ็บแค่ไหน แล้วสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ยังรักผู้หญิงคนนี้ต่อไป เป็นที่มาของแมนมณีวันที่ได้ฉายาว่าเจ้าพ่อเพลงช้ำรักเป็นแบบซีรีส์วันนี้ชมแน่นอนครับผม แมนมณีวันอาสยามหรือยิ่งคุณประจันทรนักร้องลูกทุ่งแดน
จากจังหวัดอุบลราชธานี ที่แฟนๆเรียกให้เป็นเจ้าพ่อเพลงช้ำรัก เพราะว่าแมนมณีวรรณมีแต่ผลงานเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ชายอกหักช้ำรักสุดๆ แถมยังร้องเพลงออกมาได้ชนิดที่ว่าคนฟังถึงกับร้องตามเลยทีเดียว ไม่ใช่ร้องเพลงนะครับ ร้องไห้ แมนมณีวรรณเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำเสียงหวานเสียงนุ่ม ที่โด่งดังและคนรู้จักมากมายจากอัลบั้ม
จนต่อมาได้มาอยู่บ้านหลังใหม่ในสังกัดอาสยาม และได้มีเพลงออกมาหลายเพลงอาทิ เอาอย่างเฮ็ดใจ เหตุผลน้ำเน่า ที่แท้อ้ายแคเจ้า เจ้ากลับมาอ้ายดีใจแต่กลับไปจะดีกว่า พร้อมทุกกรณีที่จะเจ็บ ซึ่งก็ล้วนเป็นบทเพลงช้ำรักทั้งหมด จนขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อเพลงช้ำรัก และล่าสุดแมนมณีวรรณอาสยามได้มี
เกิลเพลงใหม่ล่าสุดออกมา เอาใจแฟนๆสาวประเภทสองโดยเฉพาะ นั่นคือเพลงกระเทยหน้าฮ้าน คุณผู้ชมครับ และนี่คือเทศกาลไหมนานาชาตินะครับ หรือว่าเทศกาล
ณีผูกเสี่ยว และงานกาชาดของจังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นการโชว์ศิลปวัฒนธรรม มีการแลกเปลี่ยนกับพี่น้องลาว ก่อนหน้านี้จะมีพี่น้องลาวมาเต้นฟ้อน น่ารักมากครับ ตอนนี้เวทีก็ดำเนินต่อไป

บรรยากาศตอนนี้ประมาณเกือบสามทุ่มแล้ว
เสียงดังด้านขวามือของผมนี้นะครับ

สวัสดีพี่
นี่คือบรรยากาศข้างหลังคอนเสิร์ตแมนมณีวัน
แม่มณีวันยังไม่มามันขนาดนี้
และนี่คือแดนเซอร์
เดี๋ยวเราไปคุยกับแดนเซอร์แมนมณีวันครับ

สวัสดีครับ

เป็นตำรวจนะครับ มีเสื้อปืนด้วย

เป็นทหารที่มาดูแลแดนเซอร์

นี่คือแดนเซอร์ของคุณแมนมณีวัน

ถ้าเป็นอีสานตอนบนเนี่ยก็จะเป็นของของเซตนี้ทั้งหมด ครับ เหรอ

ทำไมถึงทำไมคุณแมนถึงเลือกชุดนี้ครับ
ก็เคยเคยทำงานด้วยกัน
ก่อนที่พี่แมนจะเข้าอาสยาม

ก็เลยทีนี้พี่แมนแยกเข้าไปอยู่อาสยามก็
เราก็แยกแยกทำเป็นทีม
คือการเริ่มเริ่ม เคยร่วมงานกันมาก่อน

พี่แมนเป็นคนอัธยาศัยดีฮะ อ๋อ
เป็นมิตร เป็นเป็นกันเองกับลูกน้อง อ่าฮะผม

อัธยาศัยดีครับ การแสดงหน้าเวทีแกแกโอเคดี ก็ ร่วมงานกับพี่แมนมากี่ปีแล้วครับ

ชื่ออะไรครับ บอล บอส หนวดนี่คือมันเพิ่งขึ้นตอนเย็น น้องบอสครับ ชื่อบอสครับ บอส
เต้นกับพี่แมน ให้ดูเข้มเต้นกับแมนแล้วก็ทุบตัวให้แมน อ๋อเต้นกับพี่แมนต้องมีหนวดหน่อย
ครับมาพี่แมนพี่แมนเป็นคนยังไงครับ
เลิศเอางี้บอส

เต้นดีกว่า คนบางคนก็เต้นดีกว่านะ โอ้โห แค่นี้ด้วยชุดมันล็อกออกมาแล้วมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว

ไปก่อน คุณแมนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้มารอตั้งแต่เที่ยง โอ้ได้เจอตัวขอบคุณ มากเลย รู้ โอ้พี่บอยสวัสดีครับโอ้ ย

นมณีวันร้องเพลงอะไรบ้าง อ่าหนึ่งเพลงนะสอง อ่าได้ดูว่าการแสดงของเราเป็นยังไงบ้าง
นะครับแล้วก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมของภาคอีสานเนี่ย
เกี่ยวกับมองรับที่คนอยู่ข้างหลังจากบ้างอ่าได้เลยงั้นฝากด้วยนะครับคุณแมน
เดี๋ยวต้องเตรียมตัวอะไรไหมครับหน้าเนื้อแต่งไหม ต้องแต่งไหม
ไม่รู้ผมไม่รู้อะโอ้ยกา จะบ้าเหรอ เหรอเหรอเหรอ ผมจะแต่งหน้าให้คุณตอนเนี้ย
แล้วนี่คือชุดขึ้นไปชุดนี้เลยเหรอครับ อ่าได้เลยงั้นเดี๋ยวเต็มตัวให้เรียบ อ่าเดี๋ยวมีมีชุดใส่
อย เอาเลยเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเดี๋ยวรอก่อนนะ ครับ ผมขอบคุณมากครับ
คุณที่ออกมาพบนะครับ สาธุขอบคุณครับ เจอแล้ว อะได้ได้ได้เจอกัน เดี๋ยว เจอกัน